ที่ที่ฉันต่อไปเล่าเนี่ยจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะเป็นอุบัติเหตุเลยนะคะ
และเราทำให้เห็นว่านี่คือประโยชน์ของกล้องหน้ารถนะคะคุณผู้ชม
ใครที่ขับรถตามหลังรถของภรรยาของเขาณวันนั้นเนี่ย
ใครมีกล้องหน้ารถขอหน่อยได้ไหม
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือเนี่ยคุณผู้ชมดูคลิปนะคะ
มีคนมาขับรถชนท้ายรถภรรยาของเขา
แล้วรถภรรยาของเขาเนี่ยเสียหลักไปชนกับขอบราวสะพาน

แต่ทำไมรู้ไหมคะประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคนที่ขับรถไปชนท้ายรถภรรยาของคนโพสต์เนี่ย
อ้างบอกว่าก็ภรรยาของคุณนั่นแหละมาเบียดรถเขาก่อน
ก็เลยทำให้รถภรรยาของคุณไปเสียหลักชนเข้ากับราวสะพานแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปกล้องหน้ารถของภรรยานะคะ
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเพื่อตามหาคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับภรรยาของเขา
ณวันเวลานอตามที่เราจะบอกต่อไปนี้นะคะ
ก็คืออุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายเอเชียในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใครที่เป็นผู้ร่วมเดินทางกับภรรยาของเขาณวันเวลาที่ดิฉันบอกไป
แล้วก็จุดเกิดเหตุที่ที่ฉันบอกไปนะคะ
ใครมีกล้องหน้ารถส่งไปให้คุณคุณผู้ชายที่โพสต์หน่อยนะคะ
ทีนี้ถามว่าหลังเกิดเหตุคู่กรณีหนีไหมก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
รับผิดด้วยวาจากับตำรวจแล้วบอกว่าตนเองเป็นฝ่ายผิด
แต่อย่างที่บอกไปฝ่ายคู่กรณีเนี่ยอ้างบอกว่าก็ภรรยาของคนโพสต์นั่นแหละ
เบียดรถคู่กรณีจนหมุนสองรอบบนถนน
ก่อนที่รถของภรรยาผู้โพสต์จะเสียหลักไปชนกับราวสะพาน
ทีนี้คุณผู้ชมจุดประสงค์ของคุณสามีที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
เพื่อต้องการกล้องหน้ารถย้ำอีกครั้งนะคะ
ต้องการกล้องหน้ารถของรถคันอื่นมาประกอบเป็นหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อยืนยันว่ารถของภรรยาของผู้โพสต์เนี่ยไม่ได้ไปเบียดรถของคู่กรณีก่อน
เพราะคนโพสต์เนี่ยเขาทราบมาว่าทางคนขับที่เป็นคู่กรณีเนี่ย
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ไม่มีประกันภัยก็เลยหาเหตุ
เพื่อให้ไม่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนี้ผู้หญิงคนขับก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลต้องผ่าตัดกระดูก